ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษ Elegant Series นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ กลับมาเจอกันนะฮะ
วันที่ฝนเริ่มตกตกแล้วก็ วันที่หลายๆคนยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องต้อง
ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรอะคุยต้องคุยแต่เรื่องตอนนี้คือโควิดแล้วก็ดราม่าที่เกิดขึ้นต่างมากมายจริง
ถูกต้องซึ่งวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่ะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ รายด้วยกัน
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะหนึ่งร้อยสิบแปดราย ซึ่งขณะนี้ครับผม
เนี่ยยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ รายค่ะ ไปที่ด้านคุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการเปิดเผยบอกว่าจะไม่มีการยุบศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะคะอย่างแน่นอน
ดังนั้นขอประชาชนอย่าหลงเชื่อกระแสที่มีการปล่อยข่าวออกมาค่ะ ซึ่งตอนนี้มีคนฉีดวัคซีนกับเราเนี่ยเกินหนึ่งล้านคนแล้ว
โดยจะเปิดบล็อกอินถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้
ส่วนผู้สูงอายุเกินเจ็ดสิบห้าปี
สามารถบล็อกอินได้ตลอดนะคะ
ขณะเดียวกันตัวแทนกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์

ภาคีบุคลากรสาธารณสุข
แล้วก็สมาพันธ์นิสิตนักศึกษาแพทย์นานาชาติแห่งประเทศไทย
ก็มีการยื่นหนังสือถึงตัวแทนสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยค่ะ
เพื่อขอให้กำกับทางรัฐบาลไทยเรื่องของความโปร่งใส
ในเรื่องของการนำวัคซีนไฟเซอร์ที่สหรัฐอเมริกา
จะบริจาคให้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดส

โดยตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์ก็เปิดเผยว่าอย่างนี้
ตัวเลขการจัดสรรวัคซีนที่ทางรัฐบาลชี้แจงนั้น

จึงอยากให้มีการเปิดเผยเรื่องความโปร่งใส

ในเรื่องของการนำวัคซีนไฟเซอร์เนี่ย
เพราะว่ามีข่าวลือค่อนข้างมากทางกลุ่มเลยมาผลักดันเรียกร้องในเรื่องนี้
เนื่องจากอยากให้วัคซีนถูกนำไปให้บุคคลที่มีความเสี่ยงและมีความจำเป็นมากที่สุด
ทั้งนี้ในแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ค่ะสมาชิกพักเพื่อไทย
ในฐานะที่เคยยื่นหนังสือถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ท่านก็กล่าวบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมีความโปร่งใส
เนื่องจากว่าทางรัฐบาลระบุว่าจะนำมาให้บุคลากรด่านหน้าที่มีอยู่ทั่วประเทศ เจ็ดแสน คน
แต่กลับระบุตัวเลขลดลงเหลือเพียงห้าแสนคน
จึง ทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจนะคะสองแสนหายไปไหน
ดังนั้นรัฐบาลต้องฟังเสียงประชาชนเพราะไม่อยากเห็นภาพประชาชนออกมาตามถนน
แล้วสิ่งที่รุนแรงเกิดขึ้น
พร้อมกับอยากให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อเปิดทางให้คนเนี่ยมีความรู้ความสามารถเข้ามาก็คืออยากให้นายกรัฐมนตรีลาออกนั่นเองนะคะ
ล่าสุดนายอนุชาบูรพชัยศรีโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มีการเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
ในหลักการมาตรการให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็บรรเทาเรื่องของค่าใช้จ่ายทางด้านการศึกษาของครัวเรือนของประชาชนค่ะ
ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วก็ระดับอุดมศึกษาภาครัฐแล้วก็เอกชนมีอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งเนี่ยมาตรการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายสำหรับนักเรียนในระบบการศึกษาไทยภาคเรียนที่หนึ่ง
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองนะคะ
บาทต่อนักเรียนหนึ่งคน จัดสรรค่าใช้จ่ายให้กับสถานศึกษาเพื่อช่วยจัดการเรียนรู้แล้วก็ลดหรือว่าตรึงค่าใช้จ่ายในโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปีการศึกษา สองพันห้า อือฮึ
สาม สอง มาตรการการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาบ้างค่ะที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐแล้วก็เอกชนของทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
โดยกลุ่มเป้าหมายก็คือนิสิตนักศึกษาชาวไทยระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนระยะเวลานี้ก็คือภาคเรียนที่๑ปีการศึกษา๒๕๖๔นะคะสำหรับแนวทางการดำเนินการสถาบันอุดมศึกษาของรัฐเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเป็นลักษณะร่วมจ่ายระหว่าง
รัฐค่ะ แล้วก็สถาบันอุดมศึกษาเนี่ยในอัตราหกต่อสี่โดยค่าเล่าเรียนค่าธรรมเนียมการศึกษาส่วนที่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ลดร้อยละห้าสิบ ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็น ห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน บาทลดร้อยละสามสิบ แล้วก็ เกิน หนึ่งแสน บาทลอืม อืมอือฮึอ๋อลดไปครึ่งหนึ่ง โอ้ลดไปครึ่งหนึ่ง เลย ครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นดร้อยละสิบ อย่างพวกหมองี้จะเท่าไหร่ค่าเทอมเม

บางคนที่คนที่เรียนหมอทุกคนก็ไม่ได้รวยนะ

แต่ก็ยังโอเคก็ยังลด เพราะเขามีทุนถูกต้องหมอเขามีทุนเรียนโอเค ทุนในการเรียน
โดยส่วนลดสูงสุดเนี่ยรวมกันก็คือไม่เกินร้อยละห้าสิบนั่นเองนะคะ
ส่วนสถาบันอุดมศึกษาของเอกชนบ้างล่ะ

เรื่องของค่าธรรมเนียมการศึกษารัฐสนับสนุน
อัตรา ห้าพัน บาทต่อคนค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยกำลังกระทรวงอวก็ยังขอให้พิจารณาเพิ่มเติม
ทั้งเรื่องของการขยายเวลาผ่อนชำระ
เรื่องของการจัดหาอุปกรณ์ต่าง
แกรมสำหรับยืมเรียนออนไลน์
รวมทั้งลดค่าหอพักด้วย

ใช่ไหมก็ต้องลดค่าหอพักค่าน้ำค่าไฟ

แต่หมายถึงว่าถ้าสมมุติคุณดูทั่วไปแล้ว

คนที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยเฉพาะเด็กมหาลัย

เพราะเด็กมหาลัยเป็นเด็กยุคใหม่
แต่คนนี้สำหรับเด็กน้อยพ่อแม่เนี่ยไปดูนะฮะสิทธิ์ของคุณ
สมมุติคุณมีลูกสามคนเนี่ยคุณก็ได้หกพันแล้วนะ
ใช่ต้องลองเช็คดีดีนะคะไปเรื่องอีกอันหนึ่งคือแพ็คเกจอินเตอร์เน็ต
อันนี้หลายคนก็ถามมาตั้งแต่ต้นนะว่าเรื่องนี้เราจะยังไงกันดีสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต
เพราะว่าหลายคนอยู่บ้านต้องเรียนออนไลน์ด้วยทำงานออนไลน์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ สำนักงานกศธชก็มีการเพิ่มมาตรการช่วยเหลือ
แล้วก็สนับสนุนภาครัฐแล้วก็ประชาชนโดยให้มีแพ็คเกจอินเตอร์เน็ตค่ะ
เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนออนไลน์ในราคา เจ็ดสิบเก้า
บาทไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้เป็นระยะเวลาไม่เกินสองเดือนนะคะ
ตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมจนถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือเดือนหน้า
นะคะ โอ้ราคาน่ารักเลยอะ
บาท นิดนึงฟรีไหมเหรอแม่ ก็ให้ไปเถอะมันต้องมีค่าใช้จ่าย ค่าดำเนินการค่าอะไรนู่นนี่นี่นั่น
แต่ตัวเองขออนุญาตบอกว่าเมื่อวานอ่านข่าวเด็กน้อยสองคน
แล้ววันนี้เอาตรงต้องพูดถึงพี่ยุทธ์
ก็นั่งดูพี่ยุทธ์อยู่ว่าเฮ้ยเด็กสองคนที่แม่เขาตายอะ
แม่ตายจากโควิดแล้วแม่เขาก็สั่งเสียลูกเขาไว้นะ
ใช่ อืม ว่าอย่าทิ้งกันนะ สองพี่น้องเนี่ยอย่าทิ้งกันนะ
แล้วให้เอาสองคนไปไหนรู้ไหมเมย์
ไปสถานเด็กเรียกว่าอะไรเด็ก สถานแรกรับ
เด็กกำพา เด็กกำพา แม่เขาสั่ง
แสดงว่าแม่เขาน่ะรู้ตัวแล้วล่ะว่าลูก ตัวตัวแม่เอง น่าจะตาย จากโควิด
ครับ แล้วปรากฏว่าเด็กสองคนนี้นะฮะนั่งเฝ้าศพแม่
ก็ไม่รู้ว่าแม่ตายอืมแม่ก็หันหน้ากลับมาความเอ่อ
หมายถึงเช้ามาก็คงจะแบบว่าอาการลมหายใจสุดท้ายอะ
คงจะแบบว่าเฮือกนึง ก็คงจะตกมาจากเตียง อืม ฮะ
ตกมาจากเตียงปุ๊บแล้วก็หน้าคว่ำ นอน นอนคว่ำหน้าเนี่ย นอนคว่ำ หน้า ครับ
ก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าแม่ตายจนไปบอกเพื่อนข้างห้อง
เขาอยู่เป็นห้องเช่าแม่เนี่ยเป็นหมอนวดจับเส้น
อยู่แถวสมุทรปราการครับปรากฏเพื่อนข้างห้องมาถึงปุ๊บถึงรู้ว่าอ๋อ
ตายแล้ว แม่เสียชีวิตแล้ว ปรากฏว่าเรื่องนี้นะฮะ แม่เสียแล้ว ครับ
เป็นที่พูดถึงแล้วก็บอกว่าเป็นที่จริงวันนี้กระแสดราม่าเราพูดแล้วไงฮะ
ถ้าสมมุติเราจะต้องเล่าเรื่องดราม่าเล่าตั้งแต่เช้ายันแบบว่า
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าตามท้องถนนก็ยังมีคนเสียชีวิตกันแบบมากมายเนี่ยนะฮะ
ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้คือแม่ของเขาอายุสี่สิบสามปีอาชีพเป็นหมอนวดจับเส้น
เมื่อกี้มะนำเล่าไปแล้ว คือเด็กสองคนเนี่ยเสียแม่ไป ใช่ครับ อื
เขายังไม่รู้เลยนะฮะว่าแม่เขาตายแล้วอืม
รู้ไหมเขาบอกตำรวจว่าไงว่าเอาผ้าห่มห่มให้แม่หนูหน่อย
เดี๋ยวแม่หนูหนาวอืมปรากฏเด็กทั้งสองคนฮะ
ติดโควิดหมดเลยครับติดโควิดหมดเลยคนก็เลยติดตามอัปเดตว่า
ล่าสุดเนี่ยเด็กสองคนนี้จะไปที่ไหน ไม่ต้องใครหรอกตัวฉันเอง อืม
ฉันได้เงินจากคนที่ช่วยมาให้ช่วยช่วยฉันทำบุญมา
ยังอยากจะให้เด็กไปตั้งตัวเลย ถูกยังหาตัว เห็นเมื่อวานนี้มดช่วยไป
ไม่มีเงินอยู่แล้วแสนนึงตอนนี้มีคนให้ฉันมาแสนนึง
เพื่อที่จะให้ส่งต่อให้เด็กยังไม่รู้ว่าจะไปหาเด็กที่ไหนเลย
แล้วเด็กเนี่ยได้เงินไปแล้วเด็กจะเอาเงินไปทำอะไร
จริงแองจี้อยากจะให้ไทยรัฐนิวโชว์ช่วยติดต่อให้หน่อยคือตอนเนี้ย
มีคนอะเอาเงินมาให้ที่มดดำแสนหนึ่งเพื่อที่จะให้เป็นทุนการศึกษา
เด็กสองคนครับแต่คนนี้ให้ไปปุ๊บแล้วใครจะเป็นคนดูแลเงินเด็ก
อืม รบกวนไทยรัฐด้วยนะฮะอันนี้ขอขอจากใจเลยว่าขอให้ไทยรัฐ
ช่วยประสานให้เราหน่อย คือพาน้องสองคนไปรักษาก่อน ถูก มีโรงพยาบาลรับไป
แล้วคุณแม่ ตอนนี้ก็คือมันก็ต้องมีคนดูแลแหละเพราะว่าเอาตรงนะใช่ครับ
เพราะว่าเคสนี้คนแบบเห็นใจแล้วก็แบบหูน้ำตาไหลตามเยอะ จริง.
แต่ตอนนี้เงินอยู่ที่เราเนี่ยแสนนึงที่อยากจะให้เด็กสองคนนี้
เมย์อยากจะให้เด็กสองคนนี้ไว้สำหรับเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฮะ
นะฮะคือเขาชื่อน้องขออนุญาตเล่าได้ไหม ชื่อน้องออมสินกับน้องกระปุก ได้สิ
พี่น้องกัน ต้องยอมรับว่าเด็กออมสินกับเด็กออปุกเนี่ย
เพิ่งเจ็ดขวบกับเก้าขวบเม เด็กหญิงสองคนก็เพิ่งเสียแม่ไป ครับ
ตอนนี้เขาได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลบางพลีแล้วนะฮะแล้วก็
ขนาดเนี้ยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเขาบอกเขาจะดูเด็กดูแลเด็กเนี่ยนะฮะ
แล้วก็รักษาจนเสร็จสิ้นไปแล้วหลังจากนี้ปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการดูแลเด็ก
ตามขั้นตอนของเอ่อกฎหมายแล้วนะครับโดยยืนยันว่าเด็กสองคนนี้
จะไม่โดนทอดทิ้งโดยเด็ดขาดแล้วเด็กเนี่ยก็จะส่งเสียให้เด็กได้เรียนจนจบ
นะครับแล้วก็จะประเมินการเรียนเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือมาปีนึงแล้ว
เพราะสถานการณ์โควิดเด็กเขาไม่ได้ไปเรียนมาปีนึงแล้ว
นะครับ คือเจ้าหน้าที่ พัฒนาสังคมนะฮะและความมั่นคงมนุษย์เนี่ย
เขาก็จังหวัดเขาบอกว่าส่วนเรื่องการรับบริจาคนั้นตอนนี้
ขอบอกไว้ก่อนว่ายืนยันไม่เปิดรับบริจาคใดทั้งสิ้นครับ อันนี้แหละ
คือสิ่งที่อยากจะมาถามว่าเออปรากฏแล้วเงินอยู่ที่ฉัน

เหรอเอาพี่ตู่รับแล้วเหรอเออเดี๋ยวติดต่อนักคุณแอนตู่ดีกว่า
คือทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ตามกระบวนทางกฎหมายหรือว่า
สุดท้ายคือสิทธิ์ของการเลี้ยงดูน้อง
เพราะมันต้องมีเอกสารเยอะการดูแลเด็กคุณแม่
ทางด้านพมเขาก็ไปถามน้องออมสิน นะครับ อืม
น้องสิงห์ก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยกลัวการไปโรงพยาบาล
แต่พร้อมที่จะสู้นะครับแล้วก็ดูแลน้องเต็มที่
หากรักษาหายแล้วเนี่ยไม่มีที่ไปก็คงกลับมาที่ห้องเช่า
แต่หากต้องไปบ้านพักเด็กก็พร้อมจะไปฮะ
คือคือเขาไม่มีที่ไป เด็กสองคนตอนนี้ก็ไม่มีที่ไปเม ถูกต้อง
คือแม่เขาตายไปแล้วเขาบอกเขากลับมาเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงภาพเก่า
เพราะกลัวไม่มีคนดูแลด้วยมด วันนี้เขาไม่รู้นะ
สองพี่น้องบอกว่าเรื่องดูแลน้องดูแลได้
จากนี้ไปก็ต้องทำใจก่อนว่าจะต้องพาน้องไปโรงพยาบาลก่อน
คือต้องคิดถึงเด็กเจ็ดขวบกับเก้าขวบนะฮะ
เด็กสิบกว่าขวบไอ้คนเล็กเพิ่งเจ็ดขวบ

ปหนึ่ง ปหนึ่ง เก้าขวบก็ปสาม ใช่ไหมฮะ ปหนึ่ง ครับ ปสาม ฮะ
เขาบอกว่าตอนนี้เขาต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วหากกลับมาถ้าไม่มีที่ไปเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เราเห็นหลายคนเริ่มไปทำแบบว่ารับบริจาค
ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังไม่มีการรับบริจาคใดทั้งสิ้น
ตัวฉันเองมีคนเอาเงินมาฝากไว้ให้เด็กสองคนนี้
ยังไม่รู้จะไปให้ที่ไหนเลย พูดจากใจเลยตอนเนี้ยอะ ถูกต้องนะครับ อืม
เมื่อวานนี้คือคนเอามาให้ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปให้เขาที่ไหนเหมือนกัน
ก็ต้องฝากทางไทยรัฐด้วยมีเงินอยู่ที่นี่แสนนึง
เพราะทางพมสมุทรประการเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รับบริจาคใดทั้งสิ้น

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมาก

หลังจากเฟซบุ๊กบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบัวใหญ่เนี่ย
เขาโพสต์รูปภาพครับพร้อมข้อความว่าขับรถเก๋งมา
เอาพ่อที่เป็นโควิดมาปล่อยไว้ที่วัด
อันนั้นเรียกน้ำตาอันนี้ก็เรียกน้ำตา
อันนี้ยกตัวอย่างสองเคสก่อนแล้วกันเนอะ
เอาพ่อที่เป็นโควิดมาปล่อยไว้ที่วัด
ก็บอกว่าหลวงพ่อก็ไม่แข็งแรงใจทำด้วยอะไร

ต่อมาชายคนดังกล่าวถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
โอ้โห ทำได้ไงอะ คุณดูนะฮะ แล้วก็มีอาการเนี่ยต้องยอมรับ
ถึงต้องขั้นเครื่องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ก็คงอาการค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ อาการหนักอะ
ใช้คำว่านี้เลยกันอืมล่าสุดหลวงพ่อสิทธิชัยครับ
เจ้าสำนักสงฆ์วัดป่าสวนธรรมสวัสดีจังหวัดนครราชศรีมา

เมื่อวานคนที่ขับมาเนี่ยผัวเมียคู่นึง

ไม่รู้ใครเป็นลูกใครเป็นลูกของผู้ชายคนนี้ไม่รู้ล่ะ
ใครเป็นลูกของคุณลุงคนนี้ไม่รู้ล่ะ อืม

พ่อของตนเองรู้จักกับหลวงพ่อสิทธิชัย

แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยรีบตัวเองขนมาปุ๊บก็คือรีบขน
แล้วตัวเองก็รีบขึ้นรถกลับทันทีเลย
ก็ขับหนีไปเลย โอ้ให้พ่ออยู่ข้างทางอย่างนี้เหรอ แล้วก็หายไปฮะ
แล้วไปทำในวัดน่ะถ้าสมมุตินรกสวรรค์มีจริงเขาก็จดบันทึกไว้แล้วล่ะ
ซึ่งทันทีที่ได้รับแจ้งจากบุคคลจากพื้นที่เข้ามาอาศัยเนี่ย
นายทองสุกแทบทามผู้ใหญ่บ้านจึงเข้าไปสอบถาม
ทราบว่าลูกสาวเนี่ยฟังเรื่องราวแล้วยิ่งเศร้าเว้ยเม
ลูกสาวเนี่ยไปรับมาจากรบบุรี
ไปรับพ่อมาจากรบบุรี

ห้ามใครเข้าใกล้อะนะครับ
เพราะยังไม่ทราบว่าความเสี่ยงที่แน่ชัดเลย
กระทั่งเมื่อวานพบว่าคุณชายต้องใช้คำว่าชายชะลาด้วยนะครับ
ชายชะลาคนดังกล่าวเนี่ย คุณคิดดูนะฮะ
พระด้วยที่วัดวันนี้วัด
เนี่ยเรารู้สึกเราอยากจะกลับไปทำบุญที่วัด
เพราะวัดหลายวัดตอนนี้เขายื่นมือเข้ามาช่วย
เขาก็รับไว้นะฮะเมื่อวานคุณลุงคนนี้คลานออกมาจากกุ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบนำชายคนนี้ขึ้นรถ
เพื่อนำไปส่งตรวจแล้วก็ทราบผลยืนยันว่า

แล้วก็ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลในขอนแก่นตามภูมิลำเนา
คือเขามาจากขอนแก่นคือเขาภูมิลำเนาเขาอยู่ขอนแก่น
ก็ต้องกลับไปรักษาตัวที่ภูมิลำเนาเดิม
พร้อมทั้งกักตัวพระสงฆ์วัดนั้นก็ต้องกักตัวพระสงฆ์หมดเลยโอ้โห
แล้วก็เรียกได้ว่าซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยฝากไปถึงผู้ที่มีญาติป่วยติดเชื้อ
อย่าทำอย่างนี้เลยถ้าสมมุติบาปบุญคุณโทษมันมีจริงอะ
เลิกทำบุญเถอะถ้ากับพ่อกับแม่ไม่รู้นะ
ขนาดกับพ่อกับแม่ตัวเองยังทำได้อย่างนี้
นี่สูรกายเลยนะเนี่ย แล้ว
แบบว่าตัวเองก็ขับรถมาแล้วก็พ่อติดเชื้อ
แล้วตัวเองไปไหนอีกอีกสองคน คุณคิดดูว่า
เขาบอกวันนี้ขอร้องเถอะฮะอย่าทำกับบุปการีอย่างนี้รู้ว่าหนึ่ง
บางคนบอกเออไอ้พวกพูดพวกเห่าก็พูดได้สิวันนี้โรงพยาบาลก็ไม่มี

เฮ้ยแต่คุณเอามาปล่อยไว้ที่วัดนี้มันใช่เรื่องหรือเปล่า

เขาบอกวันนี้อย่าได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยมาทิ้งไว้ที่วัดอย่างนี้
เพราะนอกจากจะเป็นการเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของวงกว้างแล้วเนี่ยนะฮะ
มันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านโดยตรง
ซึ่งข่าวในแต่ละวันทุกวันถึงบอกว่าเฮ้ยมันหนักอยู่แล้ว
แล้วเรายิ่งมาเจอข่าวอย่างนี้อีกเนี่ยไม่ใช่หนักนะ

ใช่นะฮะแล้วพระที่วัดก็ต้องกักตัวกันหมดเลย

มันไปต่อแบบฟังแล้วก็โอ้
มีแต่เรื่องเศร้าเรื่องหดหู่นะครับผมมาถึง

วันนี้จากกรณีที่นางสาวสิริรักษ์ศรีนวลจันทร์อายุยี่สิบห้าปี

ปรากฏเขาได้สั่งซื้อลอตเตอรี่ผ่านทางออนไลน์จากแม่ค้าเนี่ย
ได้จ่ายเงินก้อนจะได้จ่ายเงินก่อนออก
วันออกรางวัลออกเนี่ยแต่กลับไม่ได้ครอบครองสลาก
แล้วก็อดได้เงินหกล้านบาทเนี่ยเนื่องจากว่า
ตัวแทนอ้างว่าตัวแทนคนที่สามเนี่ยไม่จ่ายเงิน
ก็คือคนที่ซื้อคนที่สามเนี่ยไม่จ่ายเงิน

ศรีนวลจันทร์ซึ่งเป็นพ่อ มีพ่อเป็นตำรวจเนี่ยนะครับ

ปรากฏพ่อเนี่ยก็เดินทางไปแจ้งความอายัดลอตเตอรี่
ที่เขาบอกว่าตอนที่เอาขึ้นเงินแล้วมันขึ้นไม่ได้มีคนแจ้งอายัดนั่นแหละ
พ่อของผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งไปแจ้งความอายัดเอาไว้นะครับ

ซึ่งคนที่ชื่อหญิงเนี่ยก็ได้ส่งให้ดูว่ามีเลขอะไรบ้าง
ปรากฏว่าจากนั้นตนก็ได้ทำการเลือกตัวเลขไปแล้วก็โอนค่าลอตเตอรี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยหกสิบบาท
ตอนสี่ทุ่มของวันที่สิบห้ากรกฎาคม
แล้วก็รอบที่สองหลังจากที่ซื้อเพิ่มอีกสามใบก็โอนไปอีกตอนห้าทุ่ม

หลังจากโอนเงินไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บทางบริษัทก็แพ็คหมายเลขลอตเตอรี่ให้
พร้อมเขียนแนบว่ามีคนกลางคนไหนเป็นตัวแทน
ซึ่งวันที่สิบหกปรากฏตัวเองก็เช็คไปใช่ไหม

มันถูกรางวัลที่ตัวเองติดต่อกลับไปหาคนกลาง

ก่อนที่จะยืนยันกลับมาว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่ง

ต่อมา สองสาม ชั่วโมง

ได้รับการติดต่อกลับมาว่าลอตเตอรี่เนี่ยมีปัญหา

เพราะเราโอนเงินไปตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคม

พ่อเป็นตำรวจพ่อเป็นตำรวจ

บ่ายสี่โมงเย็นเขาต้องจ่ายเงินก่อนสิบเอ็ดโมง
โมงเช้าแล้วตอนนี้เนี่ยพี่สาม

ก็คือน้องหญิงเนี่ยไม่ยอมไปจ่ายเงิน
น้องวิปครีมก็คือรับกันมาเป็นทอด
น้องวิปครีมก็เลยไม่ได้ไปจ่ายเงิน

ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย

ก็ออกมายันเลยว่าก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
นะครับเพราะว่าฝั่งทนายของเจ้าของ

เขาบอกว่ายังไม่มีการซื้อขายที่มันเป็นแบบว่า

ถูกต้องก็คือซื้อขายยังไม่ถูกการซื้อขาย

เจ้าของคนแรก งงอะ ถูกต้องนะครับ นะฮะ

น้องที่เป็นคนถูกหวยที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะยื่นฟ้องน้องขนม

ต้องขึ้นศาลแล้วล่ะต้องขึ้นศาลแล้วล่ะใช่
เพราะว่าปลายทางเขาก็บอกว่าเขาก็จ่ายเงินแล้ว
แต่กลายเป็นว่าคนที่สามไม่ไปจ่ายเงินเขา

ถูกต้องนะครับผมนี่ก็คือต้องไปเคลียร์กันที่ศาลเลย
มาเลเซีย ใช่ ล่าสุดเมื่อกี้เด็กสองคนเม มีคนอุปการะแล้วใช่ไหม
อุปการะคุณแล้วพี่เอ๋ชมสวัสดิ์อสงเหม
ครับผมพ่อของน้องเพลงนะพ่อของน้องเพลงแหละ

พ่อของน้องเพลงเป็นคนอุปการะแล้วใช่
ทั้งนั้นก็ต้องรอถูกไหมแต่ยังไงก็แล้วแต่น้องเขาต้องรักษาก่อน
ใช่ มันต้องรอเอกสารมันมันรับอุปการะเลยไม่ได้หรือเปล่าคุณแม่
ครับผมก็ต้องรอให้หายก่อนแล้วค่อยเคลียร์เรื่องรับอุปการะ
นะครับมาถึงเรื่องหวยกันต่อครับคุณผู้ชมครับ
ไม่เลื่อนออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
วันนี้ครับผมนายธนวัฒน์พลวิชัยนะครับกรรมการ
แล้วก็โฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เปิดเผยว่าบอร์ดสลากเนี่ยไม่มีการนัดประชุมหารือนะครับ
เพื่อเลื่อนการออกรางวัลแต่อย่างใดดังนั้นวันที่หนึ่งสิงหาคมครับ
ยังออกตามปกตินะครับซึ่งสลากได้จำหน่ายไปหมดแล้ว
แล้วก็การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดเนี่ย
มีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ย

หนึ่งหมื่นสองหมื่นล้านบาทฮะเป็นหมื่นล้านเลยทีเดียว
ทั้งนี้เนี่ยจากการลงพื้นที่สำรวจการขายลอตเตอรี่
ในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยแม่ค้าเนี่ยก็เปิดเผยว่า
เข้าใจสถานการณ์โควิดสิบเก้าครับคนขายก็กลัว
คนซื้อก็กลัวครับเมื่องวดที่แล้วก็ขายไม่หมด
เหลือราวประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ใบ
ตัวเองเนี่ยก็ต้องแบกรับทุนต้นทุนไว้
แต่อาจจะมีบ้างที่โชคดีหากลอตเตอรี่เนี่ยถูกรางวัลนะครับ
ที่เหลือน่ะซึ่งตนเนี่ยไม่เห็นด้วยถ้าจะเลื่อนออกรางวัล
เพราะว่าจะยิ่งทำให้ลอตเตอรี่เนี่ยขายไม่ได้นะครับ
อย่างไรก็ตามฮะเมื่อสถานที่สำคัญเนี่ย
คนนิยมมากราบไหว้บูชาเนี่ยได้ปิดการบริการ
ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่าง
เราก็จะเห็นคนเนี่ยมาขายหวยอยู่ด้านหน้าปิดหมด
เขาก็ไม่รู้จะขายที่ไหนการขายลอตเตอรี่ก็ยิ่งลำบากมากขึ้นครับ
ทำให้รูปแบบการขายของแต่ละคนเนี่ยได้มีการปรับตัวไปแตกต่างกันนะครับผม
โดยบางคนเนี่ยหันไปขายลอตเตอรี่ออนไลน์ครับ
ส่วนคนซื้อก็ต้องระมัดระวังนะครับผมควรซื้อกับคนที่ไว้ใจได้
เพราะว่าการซื้อออนไลน์ถ้าไม่ได้ใบลอตเตอรี่มาครอบครอง
ก็จะนับว่าเสี่ยงโดยเฉพาะการถูกรางวัลที่หนึ่ง
อย่างเช่นกรณีที่เพิ่งจะมีเกิดขึ้นนั่นเองฮะ
เอาละฮะถ้าสมมุติจะนับจริงเมื่อกี้เรานำเสนอเกี่ยวกับสถานีกลางบางซื่อ
วันที่ยี่สิบเก้านี้ค่ะที่กำลังจะถึง
เขาจะมีแบบว่าให้ลงทะเบียนผ่านทางเครือ
สำหรับคนที่แบบว่าอายุสิบแปดถึงห้าสิบเก้าปีอะไรอย่างนี้
จะเริ่มฉีดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาอันนั้นก็ต้องรอติดตาม
ก็คือหมายถึงว่าหลังจากที่จะเป็นกลุ่มต่าง
ประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่สิบแปดปีจนถึงทุกกลุ่มอายุ
หากต้องการที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดบางซื่อเนี่ยนะครับ
แต่หลังจากนี้หลังจากวันที่เท่าไหร่นะเมยี่สิบเก้ากรกฎาคม
เขาจะให้เริ่มลงทะเบียนวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมตอนเก้าโมงเช้านี่แหละค่ะ
ผ่านทางเครือข่ายทางโทรศัพท์มือถือนะคะที่คุณใช้อยู่แบบนี้
ก็คือเขาก็จะมีการแบ่งเป็นประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่สิบแปดปีเนี่ย

สำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรค
ก็จะรองรับอยู่ที่วันละหนึ่งหมื่นโดสเหมือนกัน
ดังนั้นในวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนี้เก้านาฬิกาค่ะ
ก็ติดตามเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วก็ลงทะเบียน
แล้วก็จะเริ่มการฉีดก็คือ๑๓๑สิงหาคมนี้
ซึ่งสิ่งที่อยากจะฝากคือไอ้ช่วงสี่วันสุดท้ายเนี่ย
เอาอย่างนี้เพื่อให้เป็นการกระจายการไปรับบริการฉีดวัคซีน
หากมาฉีดวัคซีนศูนย์บางซื่อขอให้อย่ามากันช่วงเช้าทั้งหมด
คือ แต่บางคนเขามาจากต่างจังหวัดเขาตีรถ เขามากันอันนี้พูดยากแล้วล่ะเพราะว่าทุกคน คุณดู เดี๋ยว
ภาพของวันนี้แน่นมาก
เขาบอกว่าให้แบ่งกันบ้างเช้ามันก็ยากเข้าใจนะ
ไม่ก่อนหน้านั้นเขาเคยแบ่งแล้วนะมดเขาให้คนที่มีโรคอ้วนเนี่ยมาช่วงบ่ายโมง
ไม่แต่เอาจริงนะคนก็กลัวตายหมดทุกคน

วันนี้เขาบอกขอให้ทยอยมาช่วงบ่ายขนาดเดียวกันทางศูนย์
จะมีการระบบเพื่อลดสภาพความแออัดของการมารับวัคซีนเช่นกันนะครับ
ในการลดความแออัดศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
กำหนดให้ผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป

ถ้าสมมุติหกสิบเอ็ดก็ไปปุ๊บคุณมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ส่วนที่ผู้ที่มีน้ำหนักตัวตั้งแต่หนึ่งร้อยกิโลกรัมขึ้นไป
หรือผู้หญิงที่มีสตรีมีคันตั้งแต่สิบสอง สิบสองสัปดาห์เนี่ย
มีใบรับรองแพทย์ ให้มาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
แน่นอนอันนี้คือขอฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้คือทุกคนเข้าใจ
ว่า จะต้องฉีดวัคซีน ครับ
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้นะนะฮะ

มาฉีดกันแบบว่า แม่ยี่สิบเก้าเนี่ยพอไฟเซอร์มาใครได้ฉีดก่อนเนอะ

ไฟเซอร์จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้ฉีดในประเทศไทย
คุณแม่รู้สึกอยากติดตามอยู่นะ
ขอให้บุคลากรได้ก่อนเถอะบุคลากรทางการแพทย์
ก็ตั้งแต่แรกที่มาก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้าน
แต่บางทีมันมีตัวเลขมาไม่แน่ใจว่าแบบจะเยอะกว่านั้นหรือเปล่า
ก็ต้องรอแบบทางการออกมาตัวเลขที่แน่นอนว่ามันคือเท่าไหร่กันแน่

เขาก็บอกกันไว้ว่าวันที่ยี่สิบเก้าน่าจะเข้ามา

แต่ปกติเวลามีจากประเทศไหนที่เราได้รับวัคซีนอะไรเข้ามา

ว่าได้รับวัคซีนจำนวนเท่านี้จากญี่ปุ่น

มีอยู่ประมาณสักแปดแสนคน แปดแสนกว่าคนนะตอนนี้นะ เจ็ดแปดแสน
ถ้าสมมุติเราไปบวกกับด่านหน้าอาสาสมัครจิตอาสา
ซึ่งเรารู้บุคลากรทางการแพทย์สัมพันธ์

จิตอาสาที่เขาไปเก็บคนอยู่ตามข้างถนน
ไม่ใช่คนที่กินเงินเดือนนะมีเยอะมีคนที่แบบว่า เขาควรจะได้ก่อนพวกเรา ที่มาช่วยด้วยใจ
หมอมีแปดแสนกลุ่ม แปดแสนก็ไม่พอแล้ว
เกี่ยวกับอาสาอีกสองแสนก็ล้านนึงก็ยังเหลือก็เป็นมาตั้งล้านห้า
ไม่ใช่คนหนึ่งสองโดสเขาบอกมันฉีดได้แค่เจ็ดแสนกว่าคนไง

หมายถึงว่าคนที่สองเข็มมาแล้วแล้วอาจจะเป็นเข็มที่สาม
เราจะได้ล้านกว่าคน ครับ อืมก็เพราะว่าบุคลากรทางแพทย์ก็ฉีดกันหมดแล้วไง ก็เนี่ย
อันนี้มันก็เป็นปัญหาคำถามที่คนถามกลับไปเหมือนกันไง
ว่าทำไมวันนี้ถึงทยอยให้หมอมาไปฉีดแอสตราเป็นบูธแล้วเป็นเป็นเข็มที่สามแล้ว อืม
ไหนบอกจะให้หมอรอไฟเซอร์เดี๋ยวเขาก็ต้องมีคำตอบออกมาอยู่แล้วฮะ
ว่าในที่สุดแล้ววันนี้เรารออะไรไม่ได้หรอก
อะไรที่ปกป้องหมอก่อนได้เราก็ต้องปกป้องเดี๋ยวก็ดูเขาก็ต้องตอบอย่างนั้น

วันนี้เราก็ต้องดูว่าวันที่ไฟเซอร์มาจริงซึ่งมันอีกไม่กี่วันเองนี่
ซิโนฟาร์มเพราะว่ามันจะต้องไว้ที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศาไง

เขาก็มีเรื่องของการเตรียมแบบว่าตู้สำหรับจัดเก็บวัคซีนอยู่แล้วนี่นะ

ไม่รู้เคยเป็นนางเอกสมัยรุ่นพวกเราเด็กอะ

ถ้าสมมุติอะไรที่มันผสมแอลกอฮอล์ล่ะ
บางทีก็อาจจะมีอยู่ในช็อกโกแลตบ้าง
มีส่วนผสมเครื่องปรุงบางอย่างที่อาจจะมีอยู่บ้าง

หลังจากที่มีการงดขายเครื่องปรุงที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ครับผมอุ้ยนี่น้ำมันก็ขายไม่ได้เลยฮะเนี่ย
โดยประเด็นเนี่ยดังกล่าวเนี่ยเริ่มจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ลายหนึ่งครับ

ความไร้สาระของกฎหมายควบคุมแอลกอฮอล์

คือซื้อมิรินนะฮะเครื่องปรุงรสสำคัญของอาหารญี่ปุ่น

ซึ่งมันจะมีแอลกอฮอล์ในวันที่งดขายเหล้าเบียร์ไม่ได้นะฮะ
เพราะอะไรเพราะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ใครซื้อมิลินไปกินเนี่ยให้เมาวะ
เขาก็เลยบอกว่างงว่าใครจะซื้อมิลินไปกินให้เมาวะ

อืมมิริน apple cider vinegar ก็มีแอลกอฮอล์ด้วย

สำหรับมิลินก็คืออะไรเหล้าหวาน
เหล้าหวานอะสำหรับปรุงอาหาร

ซึ่งใครซื้อมิลินไปกินเนี่ยให้เมาคนก็เลยถามว่าไอ้สาเกญี่ปุ่นเนี่ยที่ใช้ดื่มเนี่ย
ก็มีการเติมน้ำตาลในกระบวนการหมักใช่ไหมครับมันถึงมีรสหวาน
โดยสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดจริง
ปรากฏเฟซบุ๊คประชาชนเบียร์เขาได้นำข้อความดังกล่าวมาลงฮะ
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยในวงกว้างว่า
ยังมีเจ้าของร้านญี่ปุ่นบางร้านเนี่ยออกมาบ่นถึงความลำบากที่ต้องเจอ
เมื่อมิลินที่ร้านหมดพอดีเลย
แต่ไม่สามารถออกไปซื้อทำอาหารได้

วันพระอย่างไรก็ตามก็มีคนออกมาแย้งว่ามิลินน่ะ
เสียเสียภาษีในหมวดของแอลกอฮอล์นะ
คือเรื่องแล้วเขาเสียภาษีในหมวดของแอลกอฮอล์
จึงถูกจัดอยู่ในหมวดนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้
ในทุกประเทศด้วยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
เพียงแต่ประเทศไทยเนี่ยมีการกำหนดช่วงเวลาซื้อแอลกอฮอล์นะครับ

ก็คือมันมีเวลาห้ามขายแอลกอฮอล

เขาก็มีติดป้ายชัดเจนวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนาะ

มีจะมีคนเอามากินแทนเหล้าไหมแม่?

ส่วนใหญ่เขาถ้าเป็นเหล้าก็สาเกอะไรไปเลย
แต่ดันจดเสียภาษีอยู่ในหมวดนั้นไง
ถูกนะครับผมชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามิริน
มิรินนะ แต่อันนี้ก็ไปว่าใครไม่ได้เพราะเขาเสียภาษีมาอย่างนั้นถูกไหมล่ะ นะฮะ
ไปดูเรื่องระทึกไฟแนนซ์
ค่ะตามยึดรถขาส่งก็พบว่าตำรวจเนี่ยเป็นคนขับ
วุ่นวายกันเลยทีเดียวแหละ จากกรณีที่โลกออนไลน์ค่ะนี่มีการแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ครับ
เป็นกลุ่มชายพยายามเข้ายึดรถของชายคนนึง
ที่มีการยื้อแย่งอาวุธปืนกันนะคะซึ่งชายในรถนั้นเป็นตำรวจ
ส่วนกลุ่มชายอีกฝ่ายนั้นเป็นไฟแนนซ์
เหตุเกิดริมถนนบ้านคองเปี๊ยะจังหวัดสงขราค่ะ
ล่าสุดพลตำรวจตรี ธินกรเนี่ยรังมาตรนะคะ
มีการเปิดเผยบอกว่าตำรวจในคลิปคือดาบตำรวจปรีชาหนูนุ่ม
ซึ่งก็ได้รับรายงานบอกว่าวันเกิดเหตุขณะขับรถกลับจากที่ไปสืบงานนอกพื้นที่นะคะ
ก็มีรถยนต์ขับมาดักด้านหน้าแล้วก็ดักหลัง
แล้วก็มีชายชะกันห้าคนค่ะลงมาเปิดประตูรถ
ด้วยความตกใจก็เลยคว้าปืนที่วางอยู่เอามาวางอยู่บนตักก่อน
ซึ่งระหว่างพูดคุยกันนี่กลุ่มชายชะกันก็พยายามกระชากกุญแจรถ

ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ากลุ่มชายคนนั้นเป็นใคร
ยืนยันว่ารถดังกล่าวนั้นไม่ใช่ของดาบตำรวจปรีชา
แต่เป็นรถที่ยืมเพื่อนมา
ถ้าไม่ใช่ตำรวจจะเกิดอะไรขึ้น
เรื่องต้นดาบตำรวจปรีชาก็มีการแจ้งความอีกฝ่ายแล้วนะคะ

การจะยึดรถต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรถ
ซึ่งการใช้ความรุนแรงลักษณะนี้เนี่ย
อาจจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายทั้งอาญา
แล้วก็พรบการทวงหนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีโทษสูงค่ะ ครับ
สามารถแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็พี่ก็เป็นตำรวจพอดีด้วย
ก็มีการเถียงบางคนแล้วก็หวัดเสี่ยวด้วยวันนั้น

เพราะว่าตอนนี้หลายคนอาจจะโดนอย่างนี้กันเยอะ
แต่ถ้าสมมุติไปจอดตามห้างแล้วเขามายึดงั้นไม่ผิดนะ

ถ้าคุณเป็นเจ้าของรถแล้วก็มีตามเงื่อนไขที่

ว่าตอนนี้มีคนดูแลน้องสองคน

ไม่รู้เมื่อวานก็คือของเงินให้เด็ก
ก็คือไอ้แพทย์ไอ้แพทย์นั่งดู

บางทีเราไปตรวจภูมิตรวจภูมิ

ที่สมมุติว่าถ้าเรายังไม่ได้รับเชื้อโควิดอะ

แล้วก็ไม่ภูมิไม่ขึ้นไงนึกออกปะล่ะ

อย่างดาด้าไปตรวจก็ภูมิเยอะไม่ใช่เหรอมดดาด้า

แต่คราวนี้คือเมื่อวานไอแพทย์ดูข่าวนี้แล้วปุ๊บ
แล้วไอ้แพทย์มันซึมเลยอะพี่มด

ก็คือเข้าใจสถานการณ์โควิดของแต่ละคนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง

แห่ขอโชคต้นอินทพรรมนะครับผมนะ
ออกใบคล้ายเสียญพญานาคครับ
เผยได้เลขแบบเน้นเลย

วันนี้ครับผู้สื่อข่าว มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่ามันก็เป็นอย่างนี้เยอะ
ถ้าพี่เช้าเนี่ยเคยเจอแต่ต้นหมากต้นหมากที่ออกมาเป็นแบบนี้
แต่อินทพรรมเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับผมต้นปามอาจจะเป็นไปได้นะครับผม
ชาวบ้านที่นะครับผมนะฮะนอกบ้านบัวนะฮะหมู่สี่จังหวัดพยาวนะครับผม
ต่างพากันนำน้ำดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภ
พญานาคโผล่หัวหลายหัวนะครับผมนะที่ต้นอินทพรรมนะครับ
ที่ยืนต้นนะครับอยู่หน้าบ้านของนายสมหมายนามินะครับ
อายุห้าสิบสามปีบ้านเลขที่นะครับสอง สองแปดนะครับสองสอง
พร้อมทั้งพากันเนี่ยนับเสียญพญานาคแล้วก็เอามาตีเป็นเลขนะครับผม
ทั้งสองตัวแล้วก็สามตัวเลขที่ได้นะครับผมคือ
แล้วก็สองแปดเก้า นะครับผมเขาตีกันเป็นทั้งสองตัวกับสามตัวนะครับ ทำไมเยอะ
นับจากเสียญพญานาคส่วนบ้านเลขที่สองสองแปดนะครับ
จากการสอบถามนายสมหมายก็เปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยปลูกต้นอินทพรรมนะครับผมนะ
พันธุ์นะครับคาลาสมานะครับมาสามปีแล้วแล้วก็เพิ่งมาพบว่า
ต้นอินทผลัมที่ปลูกไว้เนี่ยแทงช่อกิ่งก้านออกมา
มีลักษณะคล้ายหัวพญานาคหลายหัวครับแล้วก็มีชาวบ้านที่ทราบข่าวก็พากันมาดูฮะ
พร้อมกับจุดทูปขอโชคลาภตามความเชื่อนะครับผม
แล้วก็ใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายรูปไว้เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนนั่นเอง
เป็นอย่างนี้ เหรอเขาก็ตีกันแบบว่าเออเยอะแยะไปหมด ถูกครับ
อยู่ครั้งหนึ่งที่รายการเรามีการนำเสนออันนั้นเป็นต้นอะไรไม่รู้
ลักษณะออกมาก็จะเป็นแบบเนี้ยอืมแล้วรอบนั้นน่ะเลขมันตรงอ่าอืม
เลยเนอะ รอบก่อนนู้นสักพักแล้วหลายงวดแล้วค่ะ ใช่ครับนะฮะ
อันนี้ก็ต้องลองดูดวงใครดวงมัน ถ้าใครมองเห็นแล้ว ดวงใครดวงมัน
ถูกตามเลขนั้นก็โชคดีของคุณ ไปเนาะ ถูกต้องนะครับผมแปดเก้าเก้าแปดสองเจ็ดแปด
แล้วก็สองแปดเก้านะครับ คืออะไร เมื่อกี้พี่เชาพูดถึง นะครับผม
เลขทวนให้อีกครั้งหนึ่งครับผมเมื่อกี้ที่คุณถามเรื่องเอ่อ
เจไพรินนะฮะน่าจะเป็นนางเอกยุคเก้าศูนย์
จริงแล้วถ้าสมมุติคุณเกิดสักอายุคุณสามสิบห้า
คุณน่าจะรู้จักเจไพริน นะฮะตอนนี้ได้เสียชีวิตลงแล้ว ครับ
ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนเพื่อนวงการบันเทิงนะโอเคฮะ
เอาละฮะ แต่จริงแล้วข่าวต่อไปที่จะเล่านี่ก็ต้องคนสักอายุ สามสิบห้าขึ้นอะ ครับผม
ยุคเก้าศูนย์นะ ครับผม อืม น้องเจเก้าศูนย์ ครับ ต้องยุคแปดศูนย์เก้าศูนย์ เก้าศูนย์แล้วกัน เก้าศูนย์ เจไพริน นะฮะ
เป็นเรื่องสุดช็อกของวงการบันเทิงที่จริงแล้วรู้ข่าวนี้จากแตงโม
แตงโมลงไอจีแสดงความเสียใจอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ
เจไพรินที่จริงแล้วเขาเล่นหนังเรื่องอะไรนะกับเต๋าสมชาย

เล่นกับเต๋าสมชัยเป็นนางเอกมือปืนโลกพระจันทร์เนี่ยนะฮะเจไพรินเนี่ยนะครับ
ได้เสียชีวิตลงแล้วท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็เพื่อน
แล้วก็มีคอมเมนต์มีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปร่วมไว้อะไรกันอย่างล้นหลามเลย
ก็มีทั้งแตงโมนิดาเปิ้ลก็เป็นดารารุ่นเดียวกับเขาอะ
เปิ้ลภารดีกิฟซ่าปิยาแล้วก็มีหมูตั้งจำหมูตั้งได้ไหม

ใครคุณโดนัทบางที่เล่นเรื่องนี้ด้วยกันป่ะ

ก็ต้องเป็นยุคเก้าศูนย์อะเนาะ
เก้าศูนย์เราก็ไม่ทันนะพี่เมย์เนาะ
ของเราแปดศูนย์เนี่ยคือพี่เขาจะโตกว่าเราหน่อยนึง

เดียว มือปืนโลกพระจันทร์ฉันทำงานแล้วนะ หนูยังไงนี่อยู่ไง พี่ชาทำแล้ว อ่าฮะ หนูพี่เมย์ยังเรียนมสวอยู่เลย กำลังเปิดเข้าไปดูเลยว่า
ปีไหนนะมือปืนโลกพระจันทร์เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปเปิดดูซิอยากรู้เลย ใช่ป่ะ ฉันว่ามือปืนโลกพระจันทร์ฉันเริ่มทำงานแล้วนะ
ถูกของพี่ต้อมยุทธเลิศเนี่ย สามเกือบสี่สิบปีแล้วนะ อีบ้า จริงเหรอ เนี่ยรถเมย์ขอดูหน่อย อือหือ เก้าศูนย์เนี่ย ประมาณ สามสิบ ปี สามสิบ ปีหมด สามสิบ หนูยังหนูยังไม่เข้าวงการเลยตอน
ปืนโลกพระจันทร์ ไม่ถ้าอย่างนั้นฉันก็ยังไม่เข้าหรอก มั้ง โลกพระจันทร์ภาค แรกหรือภาค สองนะ อ๋อถ้ามาก่อน รถเมย์ยังไม่เข้าวงการ เลย เนี่ยมันมีหนึ่งกับสอง อันเนี้ยอะ มือปืน โลกพระจันทร์มาก่อนวัยอลวน พี่เมย์ภาค อ๋อใช่เพราะฉันทำ ภาคสองมันมี ภาคสองใช่ ไหมน้อง มันมีภาคสองใช่ไหมอ๋อทั้งพี่ สองแล้วล่ะพี่ไม่หนึ่งหรอกน้อง พี่ อ่า ฮะ อ่าฮะ

เดี๋ยวนะมือปืนโลกพระจันทร์ภาคสองคือเก้ามกราสองพันห้าร้อยหกสิบสาม

ทำไมมันเขียนว่าอันนี้เพิ่งฉายอะ
นี่ของพี่เต๋านู้น
ฮะโอ้สี่สี่ยังพี่ทำสี่หก

สี่หกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นแม่อาจจะพาผู้ชายไปดูในโรงไง
สี่สี่ แม่กะทิต่างคือตอนนั้นแม่เริ่มคบคนในวงการแล้ว ใช่

สวัสดีครับมดจะชอบมากเลย

ยังยังยังโอเคไป ครับต่อ ไปอีกเรื่องหนึ่งไป
มาถึงเรื่องราวของพี่สมรักกันบ้างครับนะฮะ
มณัฐบุญจำนงครับรับทราบข้อหานะครับช่อกง
ลอตเตอรี่พี่สมรักนะครับแจงโอนคืนไปแล้วสี่ล้านบาทนะครับ
นายมณัฐบุญจำนงครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกนะครับ
พร้อมทนายความเข้าพบกับพันตำรวจตรีนาวินนะครับ
สนิทผลนะสารวัตรสอบสวนสอนอดอนเมืองครับ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาในคดีหลอกขายลอตเตอรี่นะครับผม
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาสองข้อหาคือ
ความผิดในฐานช่อโกงนะครับแล้วก็พรบความผิด
เกิดจากการใช้เช็คนั่นเองนะครับภายหลังจากทราบข้อหาแล้วนะครับ

เนื่องจากเข้ามาพบตามหมายเรียกด้วยตัวเองนั่นเองนะฮะ
อายุ สามสิบสอง ปีเนี่ยผู้เสียหายนะครับ
เปิดเผยว่ารู้จักกับนายมณัฐเนี่ยผ่านเพื่อนที่เป็นกลุ่มเตะบอลด้วยกัน
แล้วก็มีการชักชวนคนอื่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยอ้างว่าได้โคต้าสลากมาจำนวนนึงครับซึ่งเป็นโคต้าของพี่สมรักคำสิงฮะ
ตนจึงได้สนใจแล้วก็ติดต่อซื้อสลากกับนายมณัฐโดยซื้อมาจำนวนทั้งหมดสามงวดด้วยกัน
งวดแรกเนี่ยมีการจ่ายเงินแล้วก็ได้สลากมาจริงครับ
แต่งวดที่สองที่สามเนี่ยมีการจ่ายเงินไปกว่านะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพัน บาท
แต่นายมณัฐอ้างว่าหาสลากไม่ได้ขณะที่นายสมรักคำสิงห์เนี่ยกล่าวว่า
เคยมีการซื้อขายลอตเตอรี่กับนายมณัฐจริงครับแต่แค่เพียงหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับ
ซึ่งตอนนั้นนายมณัฐเนี่ยได้โอนเงินมาให้ตนเนี่ยแปดล้านบาทเพื่อซื้อลอตเตอรี่
แต่ตนเนี่ยก็มีลอตเตอรี่ให้รวมแค่สี่ล้านบาทนะครับ
จึงโอนเงินส่วนต่างสี่ล้านบาทเนี่ยคืนนายมณัฐไป
หลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลยครับจนกระทั่งเกิดเรื่อง
ผู้เสียหายก็โทรมาหาตนเพื่อสอบถามข้อที่จริงนะ
ส่วนตัวนายมณัฐเนี่ยมีโทรมาปรึกษาบ้าง
แต่ตนก็พยายามบอกให้มาหาเงินมาคืนผู้เสียหาย
ส่วนที่ว่านายมณัฐมีปัญหาเรื่องเงินหรือมีหนี้สินอะไร
ตัวเองเนี่ยไม่รู้แล้วก็ไม่ขอเกี่ยวข้องด้วยนะครับ

อืมตอนนี้ก็ได้คืนไปสี่ล้าน
ก็ต้องค่อยตามกันต่อไปว่าจะยังไง
ไปที่อีกหนึ่งคนค่ะแสดงความยินดีกับน้องน้ำชาด้วยนะคะ
น้ำชาของเราก็มีคนมาถามถ่ายเรื่องของทายาทตัวน้อยกันบ่อยเลยเลยทีเดียวค่ะ
สำหรับคู่ของน้ำชาชีระนัทกับสามีค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้ว
เพราะว่าทั้งคู่กำลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแบบเต็มตัวเลยล่ะค่ะ
โดยน้ำชาก็มีการโพสต์ภาพตัวเองแล้วก็สามี
พร้อมกับภาพอันตราซาวน์ลูกคนแรกลงในอินสตาแก
งานนี้ก็มีคนบันเทิงแล้วก็แฟนเนี่ยแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยนะคะ
ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ น้องแล้วมีน้องแล้ว นี่ น้ำชาน้อย
ลูกชายป่ะ เขายังไม่บอกอะ นี่มันเป็นรูปเด็กผู้ชายอะ
เป็นรูปเออเออเป็นรูปเด็กผู้ชายเนอะไม่รู้เลยต้องรอเลยอย่างนี้
ตายแล้วน้องชาดีใจด้วยชา ครับผมนะฮะ ได้แล้ว
ยายปันปันยายปันปันไปทำอะไรอะไรยายปันปัน
ปันนะฮะใส่เสื้อโชว์หลังอวดผิวสวย ที่เป็นไอ้เสื้อไปดูผีเสื้อเราไหม
แล้วผู้จัดการยายชมพู่ใส่กับเขาด้วยนะยายหวานเจี๊ยบ
แคปชั่นฟาดมากแม่มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
เดี๋ยวมาดูช่วงหน้าค่ะ ช่วงหน้าครับผม

ใส่เสื้อโชว์หลังอวดผิวสวยครับคุณผู้ชม
แคปชั่นสุดแซ่บนะฮะมาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหม
นะครับท่านเอาอินสตาแกรมแทบลุกเป็นไฟนะครับ
เมื่อน้องปันนะฮะได้โพสต์ภาพใส่เสื้อลายผีเสื้อ
ให้เห็นผิวขาวเนียนสวยนะครับพร้อมตอกย้ำความแซ่บด้วยแคปชั่นว่า
มาดูผีเสื้อที่ห้องเราไหมเรียกว่าทั้งสวยน่ารักเซ็กซี่
แล้วก็แฝงไปด้วยความขี้เล่นนะครับ

ขาวจั๊วเลยอะ น้องชายมันก็ขาว มากอะ
ขาวดูสิ นะฮะนี่แฟนพี่เคยใส่แล้วชุดนี้

ใส่แล้วไม่สวยเหมือนน้องปันปันเลย นะครับผม โอ้โหดูสินี่ ก็หวานเจี๊ยบก็ใส่ไม่เห็นเหรอ หวานเจี๊ยบก็ใส่เหรอไซส์เดียวกันหรือเปล่าแม่ เปิดดูไอจีมันสิดู
น้องเออแต่เธอเป็นปั้นสิบนะหวานเจี๊ย
เวลาเธอใส่อะเป็นขนมปั้นสิบอะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ฮะหวานหวานเจี๊ยบเออไอจีอะไรไม่รู้อะ เออ น่ารักไปอีกแบบ อ๋อปั้นสิบเหรอ หวานเจี๊ยบ search ก่อนพี่หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวหาไว้ให้เดี๋ยวหาไว้ให้แล้วก็ดูอีกคนนึงคุณแม่
สิตางของเรานี่หน้าโฉมใหม่ ซึ่งเขาบอกว่ากลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งหลังจากผ่าตัดขึ้นเขียงทำ
กรรมใบหน้าใหม่เลยสำหรับสีตังบัวทองล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยภาพเซตใหม่ นี่ฮะ ขอดูหน่อย
ภาพเซตใหม่ที่เผยให้เห็นเนี่ยใบหน้าแบบชัดบอกเลยนี่ นี่ โอ้โห
หน้านางเลียวเลยอะ สวยใสเลยแม่สีตาง เหมือนเด็กสาววัยแรกแย้ม นี่สีตัง

ยังยังนางบอกว่านางยังไม่ชอบเพราะว่า

เพราะเดี๋ยวลูกชายต้องบวชให้เดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อนพระไม่ได้

แบบสวยเลยอะเด็กลงเยอะเลยฮะ
คืนนี้พี่เมย์ไปดูละครตัวเองเปล่าคะ ฝากติดตามละครแม่เบี้ยด้วยนะคะฉายวันแรกค่ะ
ทุ่มนึงนี่ก็คือจะมีเพลงทางผ่านเวอร์ชันคุณมาเรียม
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่อยู่ในละครเรื่องแม่เบี้ยติดตามด้วย
เสียงพี่คิมนะคะพี่คิมก็จะเป็นอีกเพลงนึง
คือทั้งหมดเนี่ยพี่เอมีเพลงทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่สามเพลง
แต่ว่าเพลงทางผ่านของมาเรียมเนี่ยทุ่มนึงหลังจากจบแล้วปุ๊บเปิดดูได้เลย

ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มดดำใส่ชุดหิ่งห้อย
หวานเจี๊ยบดูสิแล้วหวานเจี๊ยบใช้แอปพลิเคชันอะไรแองจี้

แต่หนูดูพี่หวานเจี๊ยบแล้วหนูคิดถึงอีกคนตลอดเลย

แอนจักรพงศ์

สวัสดีค่ะ ไปแบบเงียบดีกว่า